ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
จากคำทำนายทั่วทุกสารทิศมาเล่าสู่กันฟัง
วันนี้หลีมาพร้อมความห่วงใยกับห้าราศีมีเกณฑ์ป่วยต้องไปหาหมอ
ถ้าใครอยากรู้ว่าจะไปเจอหมอเพราะอะไรก็เตรียมจดอาการกันให้ไว
อันดับห้าราศีกุมให้เตรียมกุมขมับรอไว้ได้เลย
เพราะชาวราศีนี้มีเกณฑ์ได้เจอหมอเพราะจะเจ็บออดออดแอดแอดเช่นเป็นหวัดน้ำมูกไหลปวดหัว
แต่ก็ย้ำว่าแค่ออดออดแอดแอดนะไม่ร้ายแรงหรอก
ถ้าจะร้ายแรงต้องเป็นป่วยแบบปังปังดังกว่าออดออดแอดแอดแน่แน่
อันดับสี่ราศีเมษราศีนี้จะได้ไปหาหมอแบบงงง
คือไม่ได้ไปหาหมอตามโรงพยาบาลแต่เป็นหมอนวดอะงงเด้
เพราะชาวราศีนี้มีเกณฑ์ปวดหลังปวดเส้นเอ็นอาจต้องพึ่งนวดกดจุด
แต่ถ้าจะให้ดีพาสิริไปกดจุดด้วยสิอยากจะรู้ว่าหมอนวดจะกดจุดไหน
อุ๊ยจักกะจี้อันดับสามราศีกรกฎราศีนี้มีเกณฑ์ต้องเจอกับอุบัติเหตุ
จนต้องไปหาหมอแต่อย่าเพิ่งตกใจไปเพราะเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ร้ายแรง
เช่น เหยียบเปลือกกล้วยแล้วลื่นเซถลายถลายไปเหยียบหางแมวจนตกกะไกเซถลาจนหน้ากระแทกพื้นเป็นต้น เป็นไมไม่ร้ายแรงเลยใช่ไหมล่ะ
อิอิอันดับสองราศีตุลราศีนี้มีเกณฑ์จะเจออุบัติเหตุแบบไม่คาดฝัน
อาจถึงขั้นได้ไปนอนโรงพยาบาลแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ก็จะมีโชคจากความคาดไม่ถึงแบบงงๆ เช่นถูกหวย เงินเดือนขึ้น แหมก็ยังดี
เพราะนี่แหละคือชีวิตมีสุขก็ต้องมีเศร้ามีเหล้าก็ต้องมีโซดา
อันดับหนึ่งราศีมังกร ชาวราศีมังกรมีโอกาสเจอหน้าหมอหนักกว่าคนเดือนอื่น
มาดูชาร์จกันอีกทีราศีไหนมีเกณฑ์จะได้ไปเจอหมอ
ดูเสร็จก็แชร์ให้ถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดกันเลยนะจ๊ะ
วันนี้พอเท่านี้หลีขอลาไปก่อน
ยังไงก็ขอให้ทุกราศีดูแลตัวเองกันดีดีนะจ๊ะ
แต่ถ้าใครได้ไปหาหมอก็ขอให้จับหมอทำแฟนไปเลยละกัน
อิอิสำหรับวันนี้หลีลาไปก่อน
สวัสดีมีชัย I love you.